มีจอมปลวกที่ไหนเราจำเป็นต้องพุ่งไปทันที
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับจอมปลวกที่เห็นเมื่อไหร่
ต้องพุ่งตัวไปขอโชคกันทันที
ที่จังหวัดอุดรธานีสองผัวเมียพบจอมปลวกคล้ายเสียนพญานาค
งานนี้ชาวบ้านไม่พลาดพากันไปกราบไหว้ขอโชคลาภ
ชาวบ้านพากันไปยังบ้านเลขที่สองสามสี่หมู่ที่เก้าตำบลบ้านจันทร์
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีพร้อมดอกไม้ทูบเทียน
หลังสองสามีภรรยาเจ้าของบ้านพบจอมปลวกสูงประมาณสามสิบเซนติเมตร
ลักษณะคล้ายกับเสียนพญานาคโผล่ขึ้นริมทุ่งนาและสระน้ำหลังบ้าน
คุณสำรองผ่านแดงเจ้าของบ้านเล่าว่าวันนั้นเนี่ยคุยกับสามีว่าอยากกินลาบปลาดุก
เธอจึงเดินมาดูเบ็ดที่ปักไว้ในทุ่งนาส่วนสามีออกไปหาหน่อไม้
พอเดินมาตรงจุดนี้ซึ่งปกติจะไม่ค่อยเดินมาก็เห็นจอมปลวกลักษณะแปลกคล้ายกับเศียรพญานาค
จึงรีบบอกให้สามีมาดูเชื่อว่าพ่อปู่แม่ย่าท่านจะมาให้โชค
เจ้าของบ้านไม่พลาดที่จะจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภกันตามความเชื่อ
ต่อกันที่จังหวัดปราจีนบุรีมีจอมปลวกขนาดใหญ่โผล่กลางบ้าน
อาจารย์เริงต้องลงพื้นที่ทำพิธีขอโชคลาภเสียเลย
จอมพญาปลวกขนาดใหญ่นี้โผล่อยู่ที่บ้านเลขที่สี่สิบสี่หมู่ที่เจ็ดตำบลย่านรี
อำเภอกระบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีของยายสมปองกุลยาอัน
อายุเจ็ดสิบสองปีเป็นที่ร่ำลือว่าให้โชคเด็ดนักมีคนสมหวังกันหลายคนแล้วล่ะครับ
คุณยายสมปองก็เลยขอเชิญอาจารย์เริงมาช่วยทำพิธีขอโชคลาภกันสักหน่อย
ได้เป็นตัวเลขเรียงกันอย่างโดดเด่นชัดเจนเป็นเลข
ซึ่งอาจารย์เริงก็ขอเขียนเลขลงกระดาษตอกย้ำให้ชาวบ้านได้มั่นใจอีกด้วยล่ะครับ
ยายสมปองบอกว่าเดิมเนี่ยเปิดร้านขายของชำ
แล้วตั้งสารเตี๋ยไว้ตรงกลางร้านมีวันหนึ่งฝันว่ามีคนแก่สองคน
ใส่เสื้อผ้าขาดขาดเหมือนถูกปลวกแทะมาขออยู่ด้วย
พอเช้ามาก็เกิดจอมปลวกที่จุดตั้งสารเตียจึงย้ายสารเตียออก
จะเอาจอมปลวกออกด้วยเพราะอยู่กลางบ้าน
แต่มีร่างทรงมาบอกว่าให้เก็บเอาไว้จะได้โชคลาภ
ซึ่งก็มีชาวบ้านมาขอก็ถูกรางวัลกันไปหลายคนแล้วล่ะครับ พูดถึงเรื่องของความเชื่อโชคลาภมันก็มาแต่ถ้าเจอปลวกแบบนี้ ครับ